เล่าย้อนให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนค่ะ
ค่ำคืนดึกของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีกลุ่มคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจเข้าไปที่บ้านพักของชาวบ้านหลังหนึ่ง
หลังจากนั้นก็อุ้มหายตัวไป
เมื่อวานนี้ญาติของผู้ชายที่หายตัวไปเข้ามาร้องกองปราบ
บอกว่าอยากให้กองปราบช่วยเหลือหน่อย
ล่าสุดค่ะจู่เมื่อวานเมื่อเช้าตีสี่
แล้วคุณผู้ชมตอนญาติไปถึงเนี่ย
ผู้ชายคนดังกล่าวร้องโอดโออยู่บนเตียงไปดูคลิปกันหน่อยค่ะ โจโจ ไม่เป็นไรโจ โจ เนี่ย
สภาพเจ็บหนักเนอะทีนี้เราก็อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น

พลเสือดาวอายุหกสิบสองปี

ก็คือเป็นญาติของผู้ชายที่นอนเจ็บอยู่เนี่ยนะคะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณตีสามของวันที่ยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมา
ขณะที่หลานชายหลับอยู่ในบ้าน
จู่ก็มีชายชะกันห้าคนแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคน
แล้วก็มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งคันค่ะไปจอดหน้าบ้าน
แล้วก็บุกเข้าไปในบ้านใช้ท่อเหล็กค่ะคุณ
รุมตีหลานชายจนกระทั่งดั้งหักเลือดไหลอาบ
สุดท้ายหลานชายสลบเนี่ยกล้องวงจรปิดจับภาพได้นะคะ
จากนั้นก็จับหลานชายแก้ผ้าใส่กุญแจมือ
แล้วก็พาไปเที่ยวโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชที่ สิบเก้า
หรือชาวบ้านเรียกว่าโรงพยาบาลท่าม่วง
ซึ่งตอนนั้นคุณกัมพลบอกว่าตัวเองกับญาตินะรีบตามไปที่โรงพยาบาล
แต่พอไปถึงโรงพยาบาลปรากฏว่า
กลุ่มชายชะกันเหล่านี้ค่ะก็พาตัวหลานชายตัวเอง
คนเจ็บเนี่ยชื่อว่านายสุรัตน์เนี่ยออกจากโรงพยาบาล
ทั้งที่ตอนนั้นพยาบาลก็ทำแผลกันอยู่
คือกลุ่มชายชะกันอ้างตัวว่าเป็นตำรวจปราบปรามยาเสพติด
จะเอาตัวนายสุรัตน์ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
มกลางทั้งสายตาของเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาล

ทีนี้ก็ต้องปล่อยตัวไปเพราะอ้างตัวมาเป็นตำรวจแบบนี้
ใช่แต่ปรากฏว่ากลุ่มชายชะกันเหล่านั้น
เอาตัวนายสุรัตน์ออกไปหายไปเลย
มารู้อีกทีญาติญาติบอกว่าหลานอยู่ที่โรงพยาบาล
เมื่อเช้าก็เลยพากันไปที่โรงพยาบาล
ตอนนี้พยายามนะพยายามสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์ว่า

ใครเป็นคนเอาตัวหลานชายไปส่งที่โรงพยาบาล
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะขอดูกล้องวงจรปิด
ส่วนคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
คุณกัมพลบอกว่าเบื้องต้นทราบมาแบบนี้
ทราบมาว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นตำรวจ
ชื่อว่าผู้กองบอลบอลไหนก็ไม่รู้นะคะ
ผู้กองบอลเอาล่ะสำนักการตำรวจแห่งชาติ

คุณกัมพลยอมรับนะว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าหลานชายไปทำอะไรมาผิด

ตำรวจเนี่ยคนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
ท่านก็ไม่ควรทำร้ายร่างกายประชาชนแบบนี้

เพราะว่าหลานชายมีอาชีพรับจ้างเลี้ยงวัวก็เท่านั้น
ไม่ใช่เอเจนค้ายาเสพติดรายใหญ่
ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับกฎหมาย

ก็ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปตรวจสอบนะคะว่ากลุ่มชายชะกันดังกล่าวเนี่ย
เป็นตำรวจจริงหรือไม่อย่างไร
แล้วจะต้องมีการส่งเรื่องไปให้ผู้บังคับบัญชาพิจารณา